เรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพอันนี้มันก็สำคัญนะ
คือการดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเนี่ยทำให้อายุยืนยาวยืนยาว
มันก็เป็นการบ่งชี้ว่าประเทศนั้นจังหวัดนั้นในภูมิภาคนั้นเนี่ย
มีการดูแลรักษาสุขภาพที่ดี
อย่างในเมืองไทยของเราคุณผู้ชมเชื่อไหม
มีคนที่อายุเลยร้อยปีเนี่ยก็หลายคน

ใช่วันนี้เรารวบรวมแล้วก็จัดอันดับมาให้แล้วกับ

ความพิเศษของรายการตลอดข่าววันนี้

คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
รวมถึงคุณทวดที่มีอายุยืนยาวหนึ่งร้อยกว่าปีมาฝาก
อยากรู้เหลือเกินว่ามีเคล็ดลับอะไรดี
ถึงได้ประคับประคองความเก่าของชีวิตได้ยืนยาวขนาดนี้

เริ่มกันที่อันดับที่ห้า
หลวงปู่บุตรดาปัญญาธโรอายุหนึ่งร้อยเก้าปี
หลวงปู่บุตรดาปุญญาธโรเจ้าอาวาสวัดป่าใต้พัฒนารามตำบลโนนหมากเค็งอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วมีอายุหนึ่งร้อยเก้าปี
ซึ่งหลวงปู่มีสุขภาพกายสุขภาพใจสมบูรณ์แข็งแรงอารมณ์ดีจิตแจ่มใส
นับเป็นพระเกจิอาวุโสที่มีความเมตตาธรรมสูง
ใบหน้าของท่านมีรอยยิ้มอยู่เสมอ
ถึงแม้ท่านจะชราภาพแต่ก็ยังคงปฏิบัติกิจของสงฆ์มีได้ขาดค่ะ
ต่อกันที่อันดับที่สี่ คุณยายทวดเปลี่ยวเพชรพวงอายุ หนึ่งร้อยสิบสาม ปี
คุณยายทวดหกแผ่นดินชาวอำเภอปลายพระยาที่อายุยืนที่สุดในจังหวัดกระบี่
ยังมีสุขภาพแข็งแรงเดินได้ด้วยตัวเองไม่ต้องคอยพยุง
และยังสามารถเขียนอ่านได้คล่อง สามารถท่องบทสวดพาหุงมหาการุณิโกอย่างชัดเจน
คุณยายทวดเกิดในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ปีมะแม่เดือน ห้า วันจันทร์
สมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
มีลูกทั้งหมด เก้า คน เป็นชาย ห้า คน หญิง สี่ คน
ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วสี่คน
แถมยังเผยเคล็ดลับอายุยืนให้ฟังด้วยว่าชอบทานแกงเลียงผักลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ
ต่อกันที่อันดับที่สามคุณปู่ปุ่นตะโกสัยอายุหนึ่งร้อยสิบสี่ปี
คุณปู่ปุ่นชาวบ้านบางสะพานอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
ปัจจุบันเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุมากที่สุดในจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
สุขภาพร่างกายยังคงแข็งแรง
ในอดีตคุณปู่เคยเป็นทหารไปร่วมรบสมัยสงครามอินโดจีนสงครามโลกครั้งที่สอง
และประจำการอยู่ชายแดนแถบอำเภอแม่สอด
หลังจากปลดประจำการก็มาตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอวังทองโดยเคล็ดลับอายุยืนก็คือ
กินผักกินน้ำซาวข้าวไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
ทำให้มีอายุยืนยาวมาหกแผ่นดินแล้วล่ะค่ะ
ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเทอญสาธุสาธุ
ต่อกันที่อันดับที่สองคุณยายทวดเฮงเกิดแก่นอายุหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปี
คุณยายทวดเฮงอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่สามเก้าหนึ่งหมู่ที่สาม
ตำบลโกสัมพีอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชร
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงผ่าฟืนขายได้ทุกวัน
พูดได้คล่องแคล่วความจำดีคุยสนุกสายตาดี
หูได้ยินเสียงชัดเจนสามารถเดินเหินได้อย่างสะดวก
ยิ้มแย้มอารมณ์ดีตลอดเวลา
สำหรับเคล็ดลับที่ทำให้อายุยืนก็คือ
กินอาหารประเภทปลากินเนื้อหมูนิดหน่อย
รสชาติของอาหารไม่จัดจ้านและกินให้ตรงเวลาสามมื้อ
ทำอย่างนี้เป็นประจำค่ะจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อายุก็จะยืนตามไปเองจ้า
และผู้ที่มีอายุยืนยาวเป็นอันดับที่หนึ่งก็คือ
คุณยายทวดแวบีดอกอายะหะยี
เป็นชาวตำบลประจันทร์อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี

และคาดว่าน่าจะเป็นบุคคลที่มีอายุมากที่สุดในประเทศไทย
คุณยายทวดยังคงมีสุขภาพแข็งแรง
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ผิวพรรณผ่องใสพูดคุยตอบโต้ได้ดี
เคล็ดลับที่ทำให้อายุยืนก็คือ
ไม่ทานสัตว์ใหญ่เน้นผักผลไม้ปลาเป็นหลัก
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดื่มน้ำอุ่น
ยังไงชาวตลอดข่าวก็ขอให้คุณปู่ทวดคุณยายทวด
อายุยืนยาวมากขึ้นกว่านี้ไปอีกนะคะ
โอ้โห โอ้โห แข็งแรง
เป็นไงมีไอดอลไหมคะ

เรื่องของอาหารการกินเรื่องของการออกกำลังกาย
แล้วก็จิตใจเราไงต้องมีความสุขจิตใจแจ่มสายไม่เครียด
อย่างหนึ่งนะที่ผมไปดูไปฟังแล้วดูเหมือนมันจะเป็นเคล็ดลับจริง
สำหรับคนที่อายุยืนยาวเนี่ยเขาทานอะไรรู้ไหม
ทานปลาใช่เออแล้วก็ผักน้ำพริกใช่ถูกต้องส่วนใหญ่จะเป็นแบบเนี้ย